คุณผู้ชมค่ะนักแสดงแล้วก็พระเอกลิเกสุดฮอตพี่มิตรมิตรชัยคุณผู้ชม
บอกเลยว่าตอนนี้เป็นอีกคนนึงที่แบบว่าเป็นมูขั้นสุดนะ
นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างมากมายคุณผู้ชม
โดยเฉพาะองค์พระพิคเนตเจ้าตัวเนี่ยเคารพนับถืออย่างมากเลย
แล้วเมื่อช่วงเทศกาลคเนธจตุรขีนะคะ
จตุรฐีเจ้าตัวก็ตั้งโต๊ะเอาไว้แล้วก็ทำพิธีแบบจัดเต็มที่บ้านเลย
ถามว่าทำไมถึงศรัทธาในองค์พ่อพระพิคเนธ

หนึ่งคือท่านเปรียบเสมือนครูบาอาจารย์ในเรื่องของงานแสดงเนาะ

ซึ่งเป็นอาชีพที่เจ้าตัวใช้ในการทำมาหากิน
แล้วทุกครั้งพอมีปัญหาหนักอกหนักใจเรื่องงานหาทางออกไม่ได้

นึกถึงท่านตั้งจิตอธิษฐานขอพรสมหวังดังใจตลอดค่ะ

เจ้าตัวอยากจะไปแสดงลิเกที่เชียงใหม่
แล้วอีกอย่างก็คืออยากเป็นฟิลแบบว่าทำงานไปเที่ยวไปด้วย

เจ้าภาพกริ้งกร้างมามิดคิวว่างหรือเปล่า
งานที่เชียงใหม่มันเป็นเรื่องบังเอิญที่ไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวมันเกิดขึ้นแล้วไปฟังพี่มิตรหน่อยค่ะ
ผมบอกว่าผมอยากไปเล่นลิเกกันที่เชียงใหม่สมมุตินะ ก็มา
ใช่เลยไปเชียงใหม่เลยก็สมใจเลยครับ
อยากไปที่ไหนก็ตอนแรกอยากไปเที่ยวที่นั่น
ยังไม่มีเวลาไปก็บอกท่านบอกว่าเดี๋ยวถ้า

เวลาไม่มีงานแต่ละครั้งบอกองค์พระพิคเนตท่านประธานให้ทันที
ให้หมดนะ ก็เหลือเชื่อ
สมมุติว่าเราไปงานนี้ถ้าฝนตกเราไม่ได้เงินนะเราต้องกลับบ้าน
เราจะบอกเล่ายังไงเราก็ต้องบอกเล่าทันและฝนก็ไม่ตกจริง
ถ้าเราต้องการให้หัวใจเราสงบจริงเราไหว้อะไรก็ได้
พระก็ได้พระพิคเนตก็ได้แต่มันขึ้นอยู่กับเราว่า

แต่ใดก็แล้วแต่คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่า
มันก็เป็นเรื่องแบบยึดเหนียวทางใจอีกอย่างหนึ่งคือก็ต้องขยันสร้างผลงานดีนะ
เอฟซีรวมไปถึงเจ้าภาพอยากโทรหาอยากมาจ้าง

ฐานว่าอยากจะได้งานที่เชียงใหม่ปุ๊บเจ้าภาพกริ้งมาเลยแล้วงานได้
แล้วที่สำคัญคืองานที่เชียงใหม่

ทำไมอะไรมันจะเป๊ะขนาดนั้นนะคุณผู้ชมค่ะ